เหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์จุดที่เกิดขึ้นคือบริเวณหน้าปากซอย
รถของคุณลุงคุณป้าเนี่ยกำลังจะออกมาที่ถนน
แต่ปรากฏว่ามีรถของวัยรุ่นเนี่ยพุ่งเข้ามาแล้วมันก็ไปไหนไม่ได้
มันก็จ่อกันอยู่อย่างนี้ฮะตรงหน้าปากซอยมันแคบ
ใช่ค่ะแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าทั้งสองฝ่ายลงมา
แล้ววัยรุ่นเสื้อเขียวคุณผู้ชมดูนะ
ว่าเขาทำอะไรกับคุณลุงคุณป้าดูค่ะ

พูดดีๆไอ้หนุ่มพูดดีๆ พ่อถอย

ช่วงที่เปิดคลิปให้คุณผู้ชมดูมันผ่านไประยะหนึ่งแล้ว
คือรอบแรกผู้ชายเสื้อเขียวลงจากรถมาแล้ว
แล้วมาบอกคุณลุงคุณป้าบอกว่าให้ถอย
ถอยไม่เป็นเหรอไอ้แล้วก็ด่าคุณลุงคุณป้า
คือจะบอกว่าคลิปนี้ดูแล้วมันอาจจะขัดอรรถรสนิดนึง

เฮียขับรถเขาก็เอาคลิปนี้มาแชร์
นี่คนคอมเมนต์เยอะมากเลยนะ คนแชร์ต่ออีกเพียบเลยค่ะ คือสุดท้ายเนี่ย ใช่ครับ
สรุปคือเหมือนกับว่าเขาไม่ยอมกันอะทางฝ่ายวัยรุ่นเสื้อเขียวที่เลี้ยวเข้ามาในซอยเนี่ย
เขาก็จะให้คุณลุงกับคุณป้าถอยรถไปถอยรถไปเพราะว่ารถเขาจะเลี้ยวเข้ามาแล้วเข้าไม่ได้
เขาเลี้ยวเข้ามาแล้วแล้วเขาก็ถอยไม่ได้ถอยไปก็ถนนใหญ่ให้ลุงกับป้าถอยสิ
ใช่เพราะว่าเขาถามลุงกับป้าไงถอยไม่เป็นเหรอ
แล้วลุงในรถเนี่ยก็ตอบว่าถอยเป็นทำไมแล้วทำไมถอยล่ะ
ทีนี้มันก็เลยกลายมามีปากเสียงกันแบบนี้
ใช่ผู้ชายเสื้อเขียวก็ด่าคนแก่เหมือนกันถอยไม่เป็นเหรอ
ขออภัยใช้คำนี้คือเขาด่าว่าไอ้โง่
คุณลุงก็บอกว่าแล้วจะเอาไงวะกูก็แก่แล้วนะ
แล้วป้าก็ตะโกนบอกผู้ชายเสื้อเขียวพูดดีก็ได้พ่อนม
แต่ดูสิคุณในมือเนี่ยเขาถือมีด
แล้วมีดมันมีดเป็นมีดดาบมีดพระแบบนี้
เล่มใหญ่อะ ใช่ดึงออกมาแล้วก็แบบมีแมวแกว่งแกว่งขู่แบบนี้ค่ะ

เห็นบอกว่ามีถุยหมักฝรั่งใส่รถด้วย
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ท้ายที่สุดก็จบนะ

เพราะว่าพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์เมื่อกี้เห็นวินมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
เขาก็เข้ามาที่แรกคิดว่าโอ๊ยวินมอเตอร์ไซค์จะโดนแล้ว
เพราะเสื้อเขียวคนนี้เดินไปเหมือนกับหาวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ
แต่ท้ายที่สุดก็ช่วยห้ามปรามช่วยไกลเกลี่ย
แล้วก็พอคลิปนี้ออกไปคนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะไง
บอกว่าเอ๊ะแล้วมันควรจะยังไงก่อนลุงกับป้าถอยมาให้ก่อน
หรือว่าใครถอยกันแน่
แต่ท้ายที่สุดในคลิปคือคุณลุงกับคุณป้า
ก็ถอยรถหลบให้คันนั้นไปซะ
แล้วก็ให้รถอีกคันที่กำลังจะเข้าซอยไปซะ

คือตัวซอยสามารถวิ่งสวนก็ได้
แต่พอหน้าปากซอยมันเป็นคอขวดไง